บีเนี่ยก็ลุกขึ้นยืน

บีก็หยุดลำแต่หันกลับมาบีบคอตัวเอง
เพื่อนก็ถือไฟฉายไปครับถือไป พอ
ก็ฉายแบบฉายเหมือนไฟสาดขึ้นไปอย่างนี้ครับ
ก็เห็นเป็นบียืนก้มหน้า
แต่มันไม่ใช่บีพี่

ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็แสยะยิ้ม

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ

พร้อมเสิร์ฟความหลอนให้กับคุณผู้ชม

กับนักเล่าที่จะมาเขย่าขวัญ
คุณผู้ชมในค่ำคืนวันนี้

ร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นหนึ่งในนักเล่าหน้าใหม่
ที่มีเอกลักษณ์การเล่าเป็นแบบเฉพาะตัวครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบียร์ครับ

คุณเบียร์เคยโทรมาเล่าเรื่องกับผม
เรื่องที่มีชื่อว่านาธี ครับผม
ครั้งนี้เราได้เห็นหน้ากัน ครั้งแรก ครั้งแรก
ทีนี้เนี่ยเรามาว่ากันถึงประสบการณ์ที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
ถามก่อนครับว่าเรื่องปากพาตายเป็นประสบการณ์ของใคร

น่าสนใจครับเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ย้อนกลับไปสัก ยี่สิบกว่าปีที่แล้วสมัยเพื่อนที่อยู่มสาม
มันมีการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีปกติ
พอไปเข้าค่ายเนี่ย ค่ายอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งใกล้ในกรุงเทพ
ซึ่งไม่ขอระบุแล้วกันแต่ค่ายค่ายนี้ขึ้นชื่อเรื่องผีดุ มากมาก

ปรากฏว่ามันมีนกแสกตัวหนึ่งบินมา
มันก็ตะโกนออกไปเลยนกอะไรวะ ร้องเสียงดังโวยวายน่ารำคาญเว้ย
ทีนี้เพื่อนในกลุ่มห้าหกคนเนี่ยครับเขาหันมาบอกว่าเฮ้ยนกแสกเขาห้ามทัก

เดี๋ยวลมเพลลมพัดนะ ไอตัวชื่อบีเนี่ยมันไม่เชื่อเรื่องผี อืม
มันก็บอกว่า ลมพัดลมเพลมโชยอะไรของพวกมึงวะ
ไปคุยกับพ่อแม่มึงเถอะปู่ย่ามกูไม่เชื่อเว้ย
อันนี้เพื่อนในกลุ่มบอกเออแล้วแต่มึงเพราะมึงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็เลยตั้งแถวเสร็จก็เดินเข้าไปในค่าย
เพื่อไปจัดการธุระส่วนตัวไปเก็บของ
ก็เป็นกลางเต็นต์ไปตั้งเต็นต์กลางเต็นต์เก็บของกัน
คือเต็นท์หนึ่งเนี่ยก็จะนอนทีละสามคนสามคนสามคนนะฮะ
พอหลังจากเก็บสัมภาระเสร็จนะครับ
แต่งตัวเปลี่ยนชุดลำลองปุ๊บก็เตรียมตัวละ
ที่จะไปผจญฐานแต่ละ ฐานต่อ ไปนะครับอืม อืม
พอประจนหารไปเรื่อยเนี่ยมันก็ทุกอย่างราบรื่น
ปกติไม่มีอะไรจนมาถึงฐานหนึ่งซึ่งมันเป็นฐานที่เป็นต้นไม้ใหญ่
สูงสูงพอสมควรประมาณสามสี่เมตรเนี่ยครับแล้วก็จะมีธงปักอยู่ข้างบน
ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะให้นักเรียนเนี่ยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อไปเอาธงขึ้นมา ครับ
ทุกหมู่เนี่ยครับก็ปีนได้ปกติไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย

มันเพราะว่ามันก็มีกิ่งก้านสาขาให้แบบคอยปีนขึ้นไปเรื่อยๆได้ เรื่อยๆฮะ อืม อืม

ปีนขึ้นไปถึงเกือบกลางต้นก็ตกลงมา อืม

จนแบบมันรำคาญบอกโอ๊ยต้นไม้บ้านี่

พอเสร็จข้างนั้นก็ถีบเข้าไปที่ต้นไม้อีก
แล้วก็เดินจากไปเล่นฐานอื่น
เพื่อนก็บอกเพื่อนก็แต่ละคนก็แบบสายหน้าบอก

มันแย่มัน
จะใช้คำว่ามันมันลบหลู่เกินไป
แต่เพื่อนก็ได้แต่เตือนบอกเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ
โอเคทุกอย่างผจญหาเสร็จปุ๊บ
ก็ไปอาบน้ำอาบท่ารับประทานอาหาร
ทีนี้ วันแรกเนี่ยเขาจะเป็นการเล่นรอบกองไฟ

ก็เลยอะเริ่มเล่นรอบกองไฟปุ๊บก็เล่นกันไปเรื่อยเรื่อยนะฮะ
พอมาถึงหมู่ของเอเนี่ยก็เขาจะเล่น
ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นการจำลองสถานการณ์บ้านเมืองในสมัยนั้น อืม
เป็นแนวตลกตลกนะครับผมเป็นเสียดสี
ก็จะมีการเปิดเพลงสติง คอไปเรื่อย
นะครับผมอ่าสักพักนึงเนี่ยระหว่างที่แสดงอยู่เนี่ยครับ
เพลงเนี่ยจากเพลงสตริงเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นดนตรีไทย

ใช่ใช่ครับซึ่งเพื่อนบอกว่าเทปที่เตรียมมาเนี่ยเป็นสติงหมดเลย

แล้วก็ค่อยตั้งวงแล้วก็ลำลำแบบอ่อนช้อยมาก

มันออกจากแนวทอมบอยขนาดนี้ ครับก็ค่อยลำลำลำไปเรื่อย
ทีนี้เพื่อนในกลุ่มที่ควบคุมเสียงอยู่เนี่ยก็

พอเพลงกลับไปเป็นเพลงสตริงเนี่ยครับ
มันก็เพลงก็จะเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไอบีเนี่ยก็จะลำเร็วขึ้นเร็วขึ้น
แล้วก็จะเริ่มแบบโมโหเริ่มกระทืบเท้าเริ่มนู่นนี่นั่นนะครับ
ทีนี้เพื่อนคนที่ควบคุมเสียงเนี่ย
ก็ตกใจก็รีบปิดเพลง

ทำอะไรมีทำอะไรบอกไอ้บีก็ตะโกนมากูอะไม่ใช่ไอ้บีอีเนี่ยมาลบหลู่กูกูอะจะเอามันมาอยู่ด้วย ซึ่งเสียงที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเสียงเด็กครับ อ่า
มันเป็นเสียงผู้หญิงที่โตเต็มวัยแล้ว

เป็นเสียงแบบใสๆแหลมๆอย่างเงี้ยครับแล้ว ครับครับ
มันก็สวดมนต์กันฮะเพื่อน
มันก็เหมือนสติของบีหลุดมือปล่อยตัวทิ้งตัวปุ๊บ ฟั่มอยู่กับพื้น อืม
บานกันเสร็จเรียบร้อย นะครับ ณคืนนั้นปุ๊บอาจารย์ก็เลยสั่งยกเลิกรอบ กองไฟอืม
ก็พอนอนปุ๊บเอเนี่ยก็นอนไม่หลับด้วยความเป็นห่วงเพื่อน
ก็พยายามแบบหันไปดูเพื่อนเฮ้ยมันจะเป็นอะไรอีกเปล่าวะเป็นอะไรอีกเปล่าวะ
สักพักหนึ่งด้วยความว่าเราผจญหายมาทั้งวันนะครับ
เดินทางมาทั้งวันก็เพลียผลอยหลับไป

พอสักดึกหน่อยน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย
เอ อยากเข้าห้องน้ำครับก็กะว่าเออเดี๋ยวจะปลุกบีไปเป็นเพื่อน

เจอพื้นครับ เจอเป็นที่นอนเป็น ผ้าปู ปุ๊บหันไปไม่อยู่ก็เลยหันไปมองที่นอน เออ เออเออ
เอ้าไอซีอยู่ หันไปมองเต็นท์อ้าวเต็นท์เปิด อืม
ก็เลยปลุกซีซีไอ้บีมันหายไปไหนวะ
งั้นรีบออกไปหากันก็ถือไฟฉายออกไปหากัน

คราวนี้อาจารย์เห็นอาจารย์ถามว่าพวกเธอทำอะไรกัน
บอกครูคะเพื่อนหนูหาย อืม
คนที่เป็นลมตอนรอบกองไฟหาย
ครับผมอาจารย์ก็เลยรีบไปตามหา
ช่วยกันตามหาคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่อง

ทีนี้ด้วยความว่าเอกใจ
ก็เลยลองไปดูกันที่ฐานผจญภัยกัน

ก็ฉายแบบฉายเหมือนไฟสาดขึ้นไปอย่างนี้
ก็เห็นเป็นบียืนก้มหน้า แต่
มันไม่ใช่บีพี่ มันกลายเป็นผู้หญิง
ผมยาว ยืนก้มหน้าครับแล้วมันผมก็ปกลงมาหน้า

เร็วมากอะพี่แล้วก็พอไปถึงคานต้น

ก็หันมามองครับหันแบบหันปุ๊บครึ่งหนึ่งแล้วบอกกูไม่ใช่มัน
กูจะเอามันไปอยู่ด้วยมันลบหลู่กูหลายรอบแล้ว
แล้วเพื่อนบอกเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นมันก็ไม่ทันครับ
มันก็ไต่คันนี้ไต่ขึ้นไปเร็วไปจนถึงสุดยอด ครับ

คราวนี้เหมือนเพื่อนบอกว่าหันคอมาแทบจะรอบนะครับ

ก็ร้องไห้ครับก็ทำใจดีบอก

ปล่อยเพื่อนหนูไปเถอะถ้าเพื่อนหนู ทำอะไรผิด อ๋อ
เดี๋ยวจะมาขอเข้ามา จะให้มาขอเข้ามาให้
ปรากฏว่าก็ยังครับก็ยังก็ยังสยายิ้มยืนอยู่ตรงนั้น
แบบปีนเกาะอยู่ตรงนั้นไม่ยอมลง
จนทีนี้ผู้ดูแลค่ายเขาเห็นว่ามันวุ่นวายเขาก็เลยรีบเดินมา
พออาจารย์ที่ปรึกษาเขาเจอเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ครับ
ผู้ดูแลค่ายก็เลยแบบรีบเดินเข้าไปตรงต้นไม้แล้วก็ยกมือบริกรรมคาถา
หรือว่าสวดอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเพื่อนก็ไม่ทราบ

ก็บอกว่าปล่อยเด็กมันเถอะเด็กมันไม่รู้เรื่อง
อย่าไปทำเด็กมันเลยเดี๋ยวจะให้เด็กมันทำบุญขอเข้ามาอะไรพรุ่งนี้ไปให้ นะครับอืม
ไอ้บีก็ร้องเสียงโหยหวนขึ้นมาแบบ
เหมือนแบบคน เสียใจอะไรมาก

ใช่ครับแล้วก็ค่อยไต่ลงมาตรงกลางลำต้น

แต่ทีนี้ครับมันไม่ใช่ค่อยไถตก

ปรากฏว่าขาหักทันที

ก็ไล่เด็กทั้งหมดไปนอน
พอเช้ามาก็ยกเลิกกิจกรรมทุกอย่างกลับ

ซึ่งไม่มีการดำเนินค่ายต่อแล้ว
พอกลับ แยกย้ายกันหมดเนี่ย
ซึ่งพอตอนนั้นอะคือไปอะ
ก็ทำตาลอยๆพูดไม่รู้เรื่อง

ก็เลยคิดกันว่าอ๋อสงสัยคงแบบเมายา
มืนยาอยู่ยาสลบผ่าตัดอะไรพวกนี้ครับ
ก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวกลับไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวกูไปเยี่ยม ครับ
ปรากฏว่าผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งครับ
เพื่อนก็เลยอะไปเยี่ยมถึงที่บ้าน
พอไปถึงที่บ้านเจอพ่อแม่บีปุ๊บพ่อแม่บีก็บอก เออเนี่ย พ่อแม่ไม่รู้จะทำไงแล้ว อืม
บีคุยไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่อง กินข้าวไม่กิน หรือกินก็คือน้อยมากครับ ครับ
เพื่อนก็ถามบอก ไปหาหมอแบบ หมอทางคุณไสยหรือยังไปหาพระหรือยังบอกไปแล้ว
บอกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นบาปกรรมของเขาเองเขาบอกอย่างนี้ อืม อืมอืม
แล้วตลอดระยะเวลาที่เขามีอาการที่ไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นในในบ้านของเขาในที่พักของเขา
ก็ ตัวบีเนี่ยครับเขาจะอยู่บนห้องนอนตลอดเวลาซึ่ง พ่อแม่เนี่ยก็จะคอยผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปแบบเช็ดตัว เอาข้าวไปป้อนอะไรไปให้ครับอืม อืม
แต่ส่วนมากเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนเนี่ย

ก็คือแม่เนี่ยคือจะเปิดเข้าไปเพื่อเช็คว่า

เหมือนแบบ นั่งโค้งตัวอย่างนี้ครับ

ใช่ครับแม่เขาเห็นเห็นบีเนี่ยเป็น

ครับทับซ้อนอยู่แล้วก็คือนั่งโยกโยกอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเป็นผู้ชาย
เขาก็จะนั่งนิ่งหลังตรงแล้วก็ตามองไปข้างหน้าอย่างนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนอย่างที่เห็นใต้ต้นไม้คือ
ก้มหน้า แล้วก็มีเสียงร้องไห้อย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นเด็กก็จะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา

เท่ากับว่าที่คุณแม่เขาเห็นแล้วเขามาเล่าให้ฟังเนี่ย
เห็นลูกตัวเอง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ครับ
เดี๋ยวเห็นเป็นผู้ชาย เดี๋ยวเห็นเป็นเด็ก ใช่ครับ

ถ้าคุณว่ามีวิญญาณสามสี่ตน

เหมือนแบบเป็นภาพเบอร์อย่างนี้ครับ

ซึ่งเห็นทุกวัน ก็ มันก็เกิด อืม
ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาผ่านไป ประมาณสี่ปีครับบีก็เสียชีวิต ฮะ ด้วยสาเหตุอะไรอะ เอ่อเพื่อนบอกว่าก็ไม่กินข้าวไม่อะไรเลยครับแล้วก็เหมือนแบบ
คุยกันไม่รู้เรื่องอย่างนั้นนะครับ นะครับผม

คือลำพังที่เราเคยฟังเรื่องมา
คนที่โดนแฝงโดนสิงหรือว่าโดนครอบงำ

การที่มีวิญญาณสัมภเวษีหรือพลังงานเหล่านี้

สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องหาไป

เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีพลังงาน
นั่นก็คือพลังงานของคนคนนั้น

เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตในการอยู่ได้
มีชีวิตในการเกาะคนคนนั้นได้

เขาจะต้องโดนดูดกลืนกินพลังงานชีวิต

แต่ก็อย่างว่าครับสี่ปี
แย่แย่แย่ไปเรื่อยจนกระทั่งตาย
มันแบบถึงบอกตัวผอมแบบจนติดกระดูกอย่างเงี้ย

ระหว่างตอนที่เขาบอกว่ามีการไปหาพระ

ไปหาพระเนี่ย ก็สวดมนต์ลาดน้ำมนต์มั่งทำบังสกุลมั่ง

แล้วทำหมอหมอทางหมอไสยศาสตร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนบอก ไม่กล้าถาม
เพราะว่ากลัวน่าจะไปลึกกว่านั้นแล้วเพื่อนจะรับกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
คือคนเราเนี่ยพอมาเจอหมอทางวิทยาศาสตร์แก้ไขไม่ได้
แน่นอนว่ามันก็จะมีอีกทางหนึ่งตามความสบายใจตามความเชื่อ
ก็จะไปหาพระเข้าวัดพระไม่หาย
ทีนี้ต้องลึกแล้วลึกไปในแง่มุมของหมอผี
จะมีการปัดเป่ารังความกันยังไงจะมีการแก้ยังไงกัน
บางคนก็แก้ได้บางคนก็แก้ไม่ได้
เหมือนกับเคสนี้แก้ไม่ได้ ใช่
คราวนี้เพื่อนก็เลยไปกับอาจารย์กลับไปที่ค่าย ถามว่า ครับ
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเด็กมันเป็นเด็กที่แข็งแรงนะ
เป็นเด็กที่ล่าเริง ห้าวด้วย
ทำไมอยู่เกิดอาการอย่างนี้บอกว่า

ครับก็อาศัยอยู่กันก็มีคุณยาย

นะครับผมซึ่งตรงต้นไม้น่ะก็ยังอยู่ตรงนั้น
ก็คือมีอยู่แล้วตั้งแต่บ้านหลังนั้น
ก็ครอบครัวนั้นก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติ
นะครับผมจนมาวันหนึ่งเนี่ย
ภรรยาเนี่ยครับไปแอบมีชู้กับคนงานแถวนั้น
แล้วทีนี้สามีกลับบ้านมาแล้วจับได้ ครับ
ก็เลยพาทั้งภรรยาลูกแล้วก็คุณยายเนี่ย

เพื่อนก็เลยคิดว่าถ้ามันไม่เกิดจากที่มันทักนกแสก
ก็น่าจะที่ไปลบหลู่ต้นไม้ต้นนั้น

ผมกำลังมองถึงเรื่องของถ้าบอกว่าเป็นแค่

หรือว่าการทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันถึงขั้นต้องจบแบบนี้

หรือมันจะเป็นอย่างที่มีคนทักบอกว่า

ถ้าบอกว่ากรรมของเขาจริงเนี่ย
เรามองเรื่องของการไปลบหลู่
ไปพูดเชิงที่มันไม่สมควรพูดก่อน
เขาได้รับผลกรรมของเขาแล้ว

ตัวของคุณบีคนนี้เนี่ย
เคยไปมีกรรมสัมพันธ์อะไรกับครอบครัวนั้นหรือเปล่า

คือพอมันถึงเวลาวันหนึ่ง
คุณบีจะต้องกลับมาอยู่ณจุดนี้
และจะต้องมาผูกกรรมต่อกันซึ่งกันและกัน
กับสิ่งนี้ที่เขารออยู่

ตัวของคุณบีไปทักไปเปิดรับ
มันก็คือการผูกกรรมซึ่งกันและกัน
แล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่คุณบีต้องเจอมาตลอดสี่ปี

กลับมาคือไม่เต็มร้อย

เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะแบบ

มาอยู่ด้วยกันเลยตลอดเวลาก็ได้

บอกแต่มันไม่ได้ตายที่ต้นไม้นั่นนะ ก็เลยบอก น่าจะกงกรรมกงเกวียนใครแล้วล่ะ นะครับใช่ครับ อืมอืม อืมอืม มันอาจจะเป็นไปได้หมดไง หรือ เรา
เคยฟังเรื่องมาหลายเรื่องก็จะมีลักษณะ
แบบนี้เหมือนกันนะผมก็พูดในรายการอยู่หลายครั้งนะครับว่าผีหรือว่าวิญญาณบางทีเขาก็ไม่มีเหตุผล
เหตุผลในการที่จะมาเอาคืน
ในการมาแก้แค้นหรือแม้กระทั่งจะตามใครสักคนหนึ่ง

แต่ตัวเองคิดว่าเนี่ยเขาจะต้องตามคนนี้
ด้วยเหตุผลเพราะอะไรก็ไม่รู้
แล้วกลายเป็นว่าคนคนนั้นที่ถูกตามที่ถูกรังความ
ก็มักจะมีอันเป็นไป

ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันแค่จากการพูดจาไม่ดี
หรือมันต่อยอดไปถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร

เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปณยังสถานที่พวกนี้

ยิ่งเป็นการไปสถานที่ที่มันอยู่ในป่าในเขา
สถานที่ที่มันมีประวัติความเป็นมา
การพูดการจาสำคัญที่สุด

การพูดให้เกียรติสถานที่สำคัญที่สุด
บางทีเราไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปโชว์พาว

เฮ้ยพวกมึงคิดกันเยอะคิดกันมากไป

ผลสุดท้ายมันก็จะมีบทเรียนลักษณะแบบนี้อยู่หลายครั้งแล้ว

คือเรื่องที่ปากพาตาย

แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ตกใจมากนี้ตกใจจริงใช่ครับ
ก็ตอนที่ฟังเพื่อนบอกว่าเนี่ยถ้ากูเล่าให้มึงฟังจริงนะ
โทรเล่าต่อหน้าเลยนะมึงจะกลัวยิ่งกว่านี้
เพราะว่าอันนี้เราเขาเพื่อนจะทำงานเขาก็พิมพ์เล่ามาส่งมาให้อะไรอย่างนี้
อย่างที่บอกว่าคือเด็กเวลาไปอยู่รวมกันมันก็จะมีเหมือนกับ

คนที่โชว์พาวสักคนหนึ่งคนที่เก่งในนั้นสักคนหนึ่ง

แล้วผลสุดท้ายก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้

โอเคคุณเบียร์คืนนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน

ขอบคุณนะฮะแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้เพียงคนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงเป็นที่เรียบร้อย
อย่าลืมนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้
ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรง
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ